ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะนี่ตามที่เห็นอยู่ข้างหลังของเลย
รักแท้มีอยู่จริงตำรวจหนุ่มเข้าวิวาศพแฟนสาว

เจ้าบ่าวเขาวางแผนจะแต่งงานกับเจ้าสาว
แฟนสาวของเขาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า
แต่ปรากฏว่าแฟนสาวไปเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ
สุดท้ายเจ้าบ่าวตัดสินใจจัดงานแต่งงานกับศพเจ้าสาวของตัวเองนะคะ
เลยเกิดเป็นคลิปสุดสะเทือนใจคลิปนี้ค่ะ แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา ไม่มี
เป็นคลิปที่เจ้าบ่าวสวมแหวน

เจ้าสาว ในขณะที่ไร้ลมหายใจไปแล้วนะคะ อืม
เจ้าบ่าวเองร้องไห้ตลอดเวลาทั้งที่อยู่ในงานศพ
แล้วก็อยู่ในพิธีที่เจ้าบ่าวทำขึ้นมาด้วย
โพสต์ภาพชายสวมชุดเจ้าบ่าวกำลังสวมแหวน
กับร่างไร้วิญญาณของแฟนสาวที่อยู่ในชุดเจ้าสาวนะคะ
ระบุข้อความเอาไว้ว่าหากชาติหน้ามีจริง
ขอให้น้องทั้งสองได้ครองคู่กันรักกันนาน
แฮชแท็กจากกันชั่วนิรันดร์รักอมตะ

และเข้าไปแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมาก
และมีอีกคลิปหนึ่งที่บีบหัวใจทุกคนที่ได้เห็นนะคะ
เจ้าบ่าวเนี่ยก็คือสิบตำรวจเอกชวพลแซ่เฮาหรือว่าคุณเต้
อายุ ยี่สิบ ปีค่ะอยู่ในชุดเจ้าบ่าว
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นตำรวจทำงานอยู่ที่สภแม่ลานที่จังหวัดปัตตานี
นี่ บรรจงหอมศพเจ้าสาว
ก็คือนางสาวสุภัตราคำปัดฉิมหรือว่าน้องโออายุยี่สิบปีเท่ากันนะคะ
เป็นการบรรจงจูบด้วยความรักอย่างสุดซึ้ง
ทุกคนเห็นภาพนี้อะในงานน้ำตาไหลกันหมด เลย นะคะ อื ม
แต่ว่าเจ้าสาวก็หมายถึงว่าผู้เสียชีวิตแล้วนะฮะ
เขาก็มีการแต่งหน้าแต่งตัวให้สวยเลยเนอะ

จากไปของน้องโอ้เกิดขึ้นกระทันหันนะคะ
ในช่วงค่ำของวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ที่แยกบ้านเลิศอรุณที่อำเภอสังขระจังหวัดสุรินทร์นะคะ
แล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะเป็นภาพวันที่เกิดอุบัติเหตุ
ตอนนั้นฝนตกหนักถนนลื่น
ก็เลยเป็นเหตุให้น้องโอ้เนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ส่วนแม่ของน้องและคู่กรณีได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
หลังทราบข่าวคุณเต้ก็เดินทางจากบ้านเกิดที่ยะลาเลยนะคะ

ระหว่างทางเนี่ยคุณเต้นะคะขอให้ญาติของน้องโอ้เนี่ย
ติดต่อหาซื้อชุดแต่งงาน
มีการขอให้ญาตินำศพออกมาจากโรงเย็นค่ะ
เขาตั้งใจจะทำพิธีแต่งงานตามความฝันของเจ้าสาว
คือทั้งคู่เนี่ยเขามีแพลนจะแต่งงานกันในวันที่ แปด ตุลาคมนะคะ
ซึ่งแปดตุลาคมเนี่ยเป็นวันเกิดของน้องโอ้พอดีเลย
ส่วนแหวนที่เห็นในภาพเนี่ยเป็นแหวนที่เจ้าสาวเนี่ยเขาเป็นคนเลือกเอาไว้ ครับ
ระหว่างทำพิธีเนี่ยค่ะคุณเต้เนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาเลยอะ
คือคือยังทำใจไม่ได้ ใช่
เขารักเจ้าสาวเขามากนะคะเขารักแฟนสาวเขามาก
เสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูช่วงที่ได้คุยกับผู้สื่อข่าวของเราหน่อยค่ะ
วันที่ ยี่สิบหก นี้ครับ เขาจะไปเข้าคอร์ส เข้างานแต่งนี้ครับ

แล้วก็หลังจากวันนั้น

วันที่ยี่สิบหกจากวันนั้นเราไม่ได้จากกัน

ผมยัง ยังไม่ได้พูดล่ำลากัน
เขาอยากให้ผมขอเขาแต่งงาน

อยากจะให้เจ้าบ่าวขอแต่งงานริมทะเล
แต่ก็นะฮะ มันเกิดเหตุการณ์นี้ซะก่อนเนอะ

ก็พยายามจัด งานแต่งงานให้เนี่ยค่ะ อืม
มีการไปจองให้ให้ร้านเวดดิ้งนำชุดเจ้าสาวเนี่ย
มาสวมใส่ให้กับร่าง นอนร้องไห้อยู่หน้าโรงเนี่ย
แล้วร้องไห้ตลอดเวลาที่อยู่ในงานศพเลยนะคะ ครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณเต้เขามีการฝันด้วยนะคุณ

ฝันว่าเขาเนี่ยไปเล่นทะเลด้วยกันนะคะ
ไปขี่บานาน่าโบ๊ทแล้วเจ้าบ่าวเนี่ยคุณเต้เนี่ยตกน้ำ
จังหวะที่ตกน้ำเนี่ยเขาว่ายน้ำเข้าฝั่งคนเดียวอะค่ะ
ส่วนเจ้าสาวเนี่ยหายไปเลยคือหลังจากฝันเนี่ยสามวันถัดมา
แฟนสาวก็ประสบอุบัติเหตุนะคะ คุณเต้เองยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่คิดเลยว่าความฝันจะเป็นความจริงขณะที่ศพของเจ้าสาวเนี่ย
เขามีกำหนดเผาในวันจันทร์ที่แปดสิงหาคมนี้ซึ่งเป็นเลข
เป็นตัวเลขวันเดียวกันกับวันเกิดของเจ้าสาวนะคะ
แล้วก็วันแต่งงานของเขาที่แพลนเอาไว้ก็คือ แปด ตุลาคม ค่ะ
นะคะก็เป็นไปตามความต้องการของเจ้าบ่าวนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับคุณเต้แล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ อืม ครับ
คือ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก่อนที่จะไปประสบอุบัติเหตุ
โอ้ก็เพิ่งไปฉีดสลายไขมันมาอาจจะเจ็บแผล
แล้วก็เอ๊ะเรื่องของการฆ่าเข็มขัดนิรภัยเนี่ย
ก็กำลังสอบสวนกันอยู่ว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุหรือเปล่า
อาจจะไม่ได้คาดหรือเปล่า นะครับอืมอะ อ่า นะคะ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ